ตอนนี้หลายคนอาจจะกำลังติดอยู่บนท้องถนนหรือว่าอยู่ในช่วงของการเดินทางนะคะ
บางคนเขาวางแผนนะไปก่อนหน้านี้แล้ว
ตั้งแต่ช่วงหยุดยาวเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วเออใช่ค่ะ
แต่ก็ยังมีบางคนแล้วก็หลายคนล่ะค่ะที่เพิ่งจะเริ่มออกเดินทางกัน
วันนี้พรุ่งนี้แล้วก็เขาบอกว่าถนนยิ่งสายอีสานเนี่ยตอนนี้โอ้โห
รถเริ่มจะหนาแน่นกันแล้วนะคะใครจะไปไหนเนี่ย
วางแผนการเดินทางกันให้ดีหน่อยวันนี้พาคุณผู้ชมไปตรวจสอบสภาพเส้นทางการจราจรกันเลยนะคะ
ติดตามบรรยากาศกันกับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐค่ะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
สภาพการจราจรบนถนนมิตรภาพนะครับบริเวณเขื่อนเขื่อนลำตะคองขณะนี้นะครับ
การจราจรถือได้ว่ารถเริ่มที่จะหนาแน่นแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันบริเวณอำเภอปากช่องและอำเภอมวกเหล็กนะครับการจราจรยังถือว่าคล่องตัวครับ
สภาพการจราจรนะครับบรรยากาศการเดินทางกลับภูมิลำเนาช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ที่บริเวณถนนมิตรภาพอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
ขาเข้าจังหวัดนครราชศรีมานะครับมุ่งหน้าสู่ภาคอีสานตอนบน
รถยังคล่องตัวนะครับสามารถใช้ความเร็วได้อยู่และคาดว่าช่วงเย็น
โดยเฉพาะบริเวณทางขึ้นโค้งเขาวงจันทร์นะครับรถจะหนาแน่น
ทำให้มีการชะลอตัวสะสมซึ่งอาจจะเกิดอุบัติเหตุรถเสียขึ้นได้
โดยพื้นที่สพมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ
มีจุดให้บริการประชาชนที่ศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติ
และจุดบริการประชาชนโรงเรียนมวกเหล็กมวกเหล็กนะครับ
โดยมีทีมแพทย์น้ำดื่มฟรีและบริการตรวจสภาพรถฟรีด้วย
ส่วนที่จุดบริการประชาชนอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
จุดบริการแรกก่อนเข้าเขตจังหวัดนครราชศรีมาก็มีการแจกน้ำดื่มฟรี
โดยมีประชาชนมาจอดรอรับน้ำกันจำนวนมาก
สร้างสีสันให้หายเมื่อยล้านะครับในการขับรถทางไกลได้
การจราจรยังถือว่าคล่องตัวสำหรับช่วงเช้าและเที่ยงแต่ก็จะมีการเตรียมแผนรองรับการจราจรไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ทางสภ.กลางดงและ ตำรวจภูธรภาคสามกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมานะครับได้มีแผนนะครับออกแผนคำสั่งรองรับนะครับโดยประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจทางหลวง เทศบาลกลางดงเทศบาลศรีมามงคลแล้วก็อบตดงพญาเย็นนะครับ
ว่าน่าจะคึกคักมากขึ้นในช่วงบ่ายถึงค่ำของวันนี้นะครับ
ซึ่งทางจังหวัดนครราชศรีมาก็มีการเตรียมความพร้อม
รับมือสถานการณ์รถติดหนาแน่นบริเวณจุดเสี่ยงอันตรายไว้
ตามเส้นทางต่างบนถนนมิตรภาพ
ระยะทาง สองร้อย กิโลเมตรที่ผ่านจังหวัดนครราชสีมา

ขณะนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือบรรยากาศนะครับ
บริเวณถนนมิตรภาพเขื่อนลำตะคองนะครับ
สังเกตเห็นว่ารถเนี่ยเริ่มที่จะหนาแน่นแล้วนะครับ
แล้วก็เริ่มที่จะหยุดนิ่งเป็นบางส่วน
แล้วก็คาดว่าจะเยอะแล้วก็หยุดชะลอตัวเนี่ย

แล้วก็ใครที่จะเดินทางผ่านเส้นทางนี้นะครับ
ก็ควรที่จะวางแผนการเดินทางไว้อย่างล่วงหน้านะครับ
เพราะว่าอาจจะเกิดกับเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นได้
แล้วก็อาจจะเจอกับสภาพรถติดนะครับ
และนี่คือบรรยากาศทั้งหมดที่ถนนมิตรภาพ

รายงานจากถนนมิตรภาพจังหวัดนครราชสีมาครับ
ขอบคุณค่ะก็ยังพอเคลื่อนตัวกันได้อยู่นะ

คงแน่นมากนะฮะอีกหนึ่งเส้น